มีการไปมอบตัวเจรจากับตำรวจแล้วอยากถาม
คนไทยแบบนี้ค่ะเขาพูดจาแบบนี้ก็จริงแต่ว่ามันก็มี
กรณีที่ออกมาบอกว่าเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามียามีอะไรมา
คือถ้าเขาได้รับโทษแล้วในสิ่งที่เขาต้องโดนตามข้อหาที่ถูกแจ้งไปนะคะ
พร้อมจะให้อภัยแล้วให้ที่ยืนในสังคมให้เขาได้มีโอกาสกลับตัวกลับใจหรือว่าแก้ตัวไหม
อภัยให้ได้ไหมถ้าเขาได้รับโทษในคดีข้อหากล่าวหาอะไรที่เขาได้ทำลงไปแล้ว
ทำงานก็ไล่ออกมาแล้ว ก็มอบตัวแล้วสังคมก็จดจำเขาแล้วแทบจะไม่มีที่ยืนแล้วตอนนี้แหละ
บทเรียนที่เขาได้เนี่ยมันพอหรือยัง
แล้วจะบอกว่าคือไปร่ำไปเรียนถึงเมืองนอกเมืองนาพูดได้หลายภาษา
กลายเป็นว่าคือเขาเคยมีค่าแต่ตอนนี้เขาไม่มีค่าในสายตา
คุณเคยบอกไงเรียนสูงแค่ไหนถ้าไร้สติก็ฆ่าเท่ากัน
คือพอไปอยู่เมืองนอกมานานก็เลยไม่ได้อินกับความเป็นไทยเท่าไหร่

อันนี้เป็นคลิปที่คุณผู้ชมได้ดูแล้วเราจะไม่พูดอะไรมาก
แต่คร่าวคือในคลิปเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์รถเฉียวชนกัน
แล้วเขาก็ไม่พอใจที่รถเขาป้ายแดงเขาถูกชนก็เลยพูดดูเหมือนเหยียดหยาม

แต่กลับกลายเป็นว่าก็ไปต่อว่าเหมือนคนไทยทั้งประเทศ
ว่าคนไทยการศึกษาต่ำคนไทยอย่างนั้นอย่างนี้คนไทยไม่ดี

อนี่ผิดกฎจราจรนะฮะ
ก็เลยหลุดอืมก็เลยหลุดไปแต่คำพูดเขาคือ
เขาดูหมินคนไทยทั้งประเทศเขารวยเขามีเงินเป็นล้านในบัญชี

ทำไมคนไทยชอบเสือแล้วนู่นนะครับพูดเลยไปถึงนายกแล้วก็พูดเลยไปถึงสถาบันอีก
มันทำให้คนที่ดูคลิปนี้แบบไม่พอใจอย่างมาก
คือรับไม่ได้คนไทยรับไม่ได้
พอเป็นข่าวเป็นข่าวไปพอเป็นคลิปโด่งดังไปช่วงกลางวันเมื่อวานนี้นะ
โอ้โหคุณผู้ชมชาวบ้านที่เห็นน่ะคือไม่พอใจอะ

ต้องต้องบอกว่าแห่ไปจองกระถิ่นอยากจะเห็นหน้าหนุ่มแว่นคนนี้เหลือเกิน
แต่กระถิ่นนี้ไม่ได้บุญนะเออกระถิ่นอะไรก็ไม่ใช่
คือไม่พอใจกับสิ่งที่เขาพูดกับการกระทำที่ดูหมินคนไทยจาบจ้วงถึงสถาบัน
ชาวบ้านก็ยืนยันว่าจะปักหลักรอขอดูหน้าในแว่นคนนี้หน่อย
ทนไม่ไหวนี่เดินไปถึงขอบประตูของโรงพักเข้าไม่ได้ก็นี่ฮะ
ยืนถือโทรศัพท์เต็มไปหมดเลยอยากจะเห็นหน้าเหลือเกิน
แล้วมันเริ่มรุนแรงมากขึ้นมันเริ่มคุกกลุ่นมากขึ้น
ทำให้รองผู้การนครปฐมต้องมาเองที่สพพุทธมนตร
เพราะว่าเดี๋ยวเหตุการณ์มันจะบานปลายมีการขอกำลังเสริมด้วยนะฮะมาดูแล
ตำรวจเลยยังไม่ให้หนุ่มแว่นคนนี้ออกจากโรงพักคือออกไม่ได้ออกไปโดนแน่
ออกได้เหมือนกันแต่น่าจะไม่พ้น น่าจะยับเยิน
เพราะท่าทีแล้วคนที่มาไม่พอใจแน่เลย
สุดท้ายเดี๋ยวให้แม่กับแฟนออกไปก่อน
แล้วพอออกมาคุณผู้ชมสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือชาวบ้านที่ไป
คือ ตะโกนด่าแม่กับแฟน

เอาไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนจังหวะนี้นะฮะ

แต่ว่าจากเหตุการณ์นี้ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งว่าในโซเชียลไม่เห็นด้วยนะ
ภรรยาพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะสงบสถานการณ์ตรงนั้น

ยกมือไหว้ขอโทษคู่กรณีบอกขอโทษด้วยจริงสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
ทั้งที่พยายามดุด่าว่ากล่าวสามีตัวเองพยายามห้ามทุกอย่าง

ประคองใช้คำว่าประคองประคองสติได้ดีมาก
ตะโกนบอกให้หยุดเขาก็ไม่หยุด

คนตะโกนด่าแม่เขาเยอะว่าเลี้ยงลูกแบบไหนอย่างนู้นอย่างนี้
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเราต้องแยกแยะนิดนึงเน
ระหว่างคนที่ก่อเหตุคือหนุ่มแว่นกับแม่กับ

คือบางคนเลี้ยงลูกดีมากค่ะแต่ว่าถ้าลูกไม่ฟัง

บางทีพ่อแม่บอกให้เราทำอะไรเรายังไม่อยากทำเลย

ก็ต้องแยกแยะนิดนึงก็ต้องขออภัยว่าอย่าไปว่าแม่เขามากเท่าไหร่นะฮะ

ทำให้รองผู้การนครปฐมต้องเดินทางไประงับเหตุเองคุณผู้ชม

แว่นยังไม่สามารถออกจากโรงพักได้เลย

และรอที่จะแบบกระทำการที่มันอาจจะรุนแรงมากกว่าที่เราคิดนะฮะ

เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะมีอัปเดตให้คุณผู้ชมติดตามกันว่าเป็นอย่างไร
เพราะว่าเราส่งนักข่าวไปก่อติดที่สพพุทธมนตรด้วย

เดี๋ยวช่วงเจ็ดโมงเราจะมาอัปเดตทั้งหมดทั้งมวลให้ฟัง
เพราะว่ามีการขุดคุยถึงประวัตินู่น
ยาวเหยียดไปถึงตอนเรียนตอนทำงานเลยว่า
เขาเป็นยังไงถึงได้มาก่อเหตุแบบนี้ได้

เดี๋ยวจะต้องนำตัวออกจากโรงพัก
แล้วไปฝากขังที่ศาลในวันนี้นะคะ
แต่ทีนี้ความผิดที่ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหา

ดูหมินซึ่งหน้าอะไรประมาณนี้ค่ะ
เรื่องของการทำผิดกฎจราจร
เพราะว่าล่าสุดหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเรียกประกันไปแล้วนะคะ
ประกันชี้ชัดเจนเลยว่าฝ่ายผิดคือฝ่ายหนุ่มหัวร้อน
ใช่เพราะว่าคือกระบะมาทางตรง
ใช่แล้วเขากลับรถมาไม่ดูคือยังไงมันก็ผิดเต็มอะค่ะ
แต่เขามั่นใจว่าเขาถูกกระบะไปชนเขาก็เลยเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับ
ก็ถามคุณผู้ชมไว้คุณผู้ชมร้อยเปอร์เซ็นต์ส่งมาส่วนใหญ่ก็ไม่ให้อภัยทั้งนั้นแหละนะฮะ
ก็ถามอีกครั้งหนึ่งว่าเหตุการณ์แบบนี้เขาผิดขนาดนี้เขาพูดแบบนั้น
ล่าสุดให้อภัยหรือเปล่าเพราะเขาก็มีการโพสต์ขอโทษ
แล้วบอกว่าผมผิดคนเดียวอย่าไปว่าภรรยาผมอย่าไปว่าพ่อแม่ผมอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมก็ส่งมาเยอะเหมือนกันนะคะว่าก็ต้องแยกแหละภรรยากับแม่ไม่ผิด
ใช่ใช่คุณผู้ชมก็ส่งมากับเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวติดตามกันต่อทั้งรายการมีอัปเดตให้ฟังกันด้วย ค่ะ